นอกจากภาคเหนือที่เขาว่าหนาวแล้วนะ

ถึงเลย
ถ้าพูดเรื่องนี้ก็เถียงกันไม่จบ

ตอนนี้อุณหภูมิลดลงอยู่ที่สัก สี่ถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับ

อย่างที่อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ เก้า องศาเซลเซียสครับ
บรรยากาศตอนเช้าก็หมอกหนาแบบนี้ลมแรงนะ
พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสบรรยากาศ
หนาวแบบนี้เป็นธรรมชาติดีด้วย
ใกล้ชิดกันเลยทีเดียววิวสวยลมเย็นครับ

มีป่าสนเขาสวนหินธรรมชาติ
แล้วก็มีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ
ชมวิวกันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาไปเลยทีเดียว นะครับคุณผู้ ชมครับงดงามมากค่ะ
นี่ไปจุดที่มันหนาวแบบนี้
เขาว่ากันว่าจุดที่หนาวที่สุดเนี่ยไม่ใช่อยู่บนดอยนะ

แต่เป็นจุดที่รอคอยแล้วเธอไม่มาสักที
โอ้ยหนาวอก หนาวอกหนาวใจไง
คุณผู้ชมครับอยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวธรรมชาติแบบนี้นะครับ
ก็ไปกันได้นะครับเพราะว่าที่นั่นเขามีบริการกลางเต็นต์ให้ด้วย
หรือจะนอนบ้านพักก็ได้นะครับ
เพราะว่าภายในอุทยานเนี่ยก็มีสถานที่เตรียมเอาไว้
ให้บริการนักท่องเที่ยวแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างด้วยนะครับ
โทรไปสอบถามกันได้หมายเลข โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ โอ้ดี ค่ะ

และอีกหมายเลขหนึ่งคือ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า เก้า นะครับ
ไปติดตามกันได้โทรไปสอบถามกับทางอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลย
สวยงามมากมายอย่าลืมเอาเสื้อกันหนาวผ้าห่มอะไร

เข้าไปก็แข็งแงกกันพอดีเลย
แต่ที่นี่เขาบอกว่าหนาวกำลังพอดี
แล้วก็ถ้าลองไปดูรับรองจะติดใจ